ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็มีคดีที่มีเด็กผู้ชายวัยสองขวบคนหนึ่งเสียชีวิต
แล้วคนที่อยู่กับเด็กเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงนะครับ
บอกว่าเด็กเนี่ยไปเล่นแล้วก็ไปผลัก สารพระภูมิที่ตั้งอยู่ในพื้นที่แถวบ้าน
สารพระภูมิก็เลยหล่นลงมาทับร่างของเด็ก ค่ะ
จนเด็กเนี่ยสลบไปเนี่ยน้องคนนี้อายุสองขวบ
ก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายแล้วน้องเสียชีวิต
ค่ะนี่พ่อเลี้ยงบอกอย่างนี้บอกเด็กเล่นอยู่แล้วก็ไปโดนสารพระภูมิ
พระภูมิก็เลยร่วงลงมาทับร่างเด็ก
แต่ตำรวจเขาลงพื้นที่ไปเขาบอกไม่เห็นมีสารพระภูมิตรงนั้นเลย
ใช่เนี่ยตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะ ไม่มีสารพระภูมินะ
อยู่ในท้องที่ของสอนอบางเขนนะครับที่เกิดเหตุเป็นที่รกร้าง
ริมถนนพระหลโยธินข้างโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ
เด็กชายคนนี้ก็อายุสองขวบนะพ่อเลี้ยงพาตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนี่ยฮะตรงแถวเนี้ยเขาบอกแถวเนี้ยแหละฮะเนี่ยอ่า
น้องเขาก็มาเล่นอยู่แล้วก็ไปผลักสารพระภูมิ
พระภูมิก็เลยร่วงลงมาทับตัวน้องเขาน้องเขาบาดเจ็บสาหัส
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ตำรวจบอกไหนสารพระภูมิ เนี่ยครับ ค่ะ
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนภูมิกับการสอนอบางเขนนะครับ
บอกว่า จากการสอบปากคำอย่างละเอียดของพ่อเลี้ยงคนนี้นะครับ
คนที่นำเด็กชายวัยสองขวบไปส่งโรงพยาบาลก่อนเสียชีวิตนะครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งปลดประจำการจากการเป็นทหารเกณฑ์มาเมื่อปลายปีหกหนึ่ง
แล้วยังหางานทำไม่ได้นะครับก็เลย ทำหน้าที่ก็คือช่วยแฟนเนี่ยดูแลลูกชายวัยสองขวบ
เป็นลูกติดของแฟนสาวเด็กที่เสียชีวิต
ตัวเองกับแม่ของเด็กเพิ่งคบหากันได้ไม่นานวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ประมาณเที่ยงวันแม่เด็กไปทำงาน
ก็เลยพาเด็กชายวัยสองขวบที่เป็นลูกเลี้ยงไปเล่นที่สนามเด็กเล่นที่เป็นสนามเด็กเล่นร้างข้างโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อยู่ใกล้ๆที่พักก่อนเด็กประสบอุบัติเหตุโดนเสาศาลพระภูมิที่เป็นปูนล้มทับจนบาดเจ็บก็เลยรีบอุ้มเด็กไปหาแม่แล้วพาส่งโรงพยาบาล เขากล่าวอ้างอย่างนี้
พอตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ไม่พบว่ามีสารพระภูมิอยู่ในจุดเกิดเหตุตามที่กล่าวอ้างนะครับก็เลยต้องสอบปากคำอย่างละเอียด
จนกระทั่งพ่อเลี้ยงรายนี้ยอมรับสารภาพนะครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยไปได้หลักฐานที่ตรวจพบมาได้จากกล้องวงจรปิดด้วยได้จากคำให้การของคนที่พักอยู่ในหอพักที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นด้วย
ทำให้พ่อเลี้ยงคนนี้จำนวนด้วยหลักฐานแล้วก็ยอมรับสารภาพ บอกว่าเขาเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงวัยสองขวบจริงนะฮะ โดยก่อนเกิดเหตุพยายามที่จะป้อนข้าวให้กับเด็กแต่ว่าเด็กงองแงไม่ยอมกินข้าวตอนนั้นแม่เด็กไปทำงานเนี่ยนายคนนี้ฮะ ก็เลยใช้ฝ่ามือทุบไปที่หน้าอกของลูกเลี้ยงหลายครั้ง จนลูกเลี้ยงยอมกินข้าวจนอิ่ม
พอเด็กกินข้าวอิ่มแล้วนะครับพาเด็กไปอาบน้ำเด็กก็ดื้อไม่ยอมอาบน้ำอีก ก็เลยใช้วิธีเดิมคือใช้ฝ่ามือทุบตีเข้าไปที่หน้าของเด็กอีก จากหน้าอกนะทีนี้ตีที่หน้าหลายครั้ง หลังจากอาบน้ำเสร็จ สังเกตว่าเอ๊ะทำไมเด็กมีอาการซึมอืม นะครับก็เลยตัดสินใจอุ้มไปหาแฟนสาวที่เป็นแม่ของเด็ก ก่อนจะพบว่า ระหว่างที่อุ้มไปอะ เด็กเสียชีวิตแล้ว ค่ะ

พ่อเลี้ยงก็ให้การรับสารภาพแล้ว ในครั้งแรกที่เขาให้การปฏิเสธว่า เขาเป็นเรื่องอุบัติเหตุว่าศาลพระภูมิหล่นทับบ้าง เด็กตกจากบันไดชั้นสี่ลงมาชั้นสามบ้างสรุปแล้วก็คือเขาต้องการที่จะปิดบังความผิดของตัวเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ให้การรับสารภาพหมดแล้วว่า ช่วงที่เขาก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาจะป้อน
ข้าวเด็กเด็กก็ดื้อไม่ยอมทานเขาก็เลยใช้ฝ่ามือเนี่ยตบไปที่หน้าอกหลายครั้งนะครับเด็กก็เลยยอมทานจนอิ่มจนทานจนอิ่มหมดเลยสุดท้ายแล้วก็ช่วงอาบน้ำหลังจากนั้นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็อาบน้ำเด็กก็ดื้อไม่ยอมอาบน้ำอีกเขาก็ต้องบังคับแล้วก็ตบไปที่หน้าอกอีกหลายทีจนช่วงอาบน้ำเสร็จแล้วเด็กเริ่มซึมแล้วก็เริ่มไม่รู้สึกตัวครับเขาก็เลยอุ้มเด็กนะครับแล้วมีเราจดเก็บกล้องวงจรปิดได้หมดนะครับก็อุ้มเด็กพาไปหาแม่ซึ่ง
ทำงานอยู่ตรงด้าน เนี่ยนะครับก็แม่ก็เลยสุดท้ายไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะครับก็ให้การรับสารภาพหมดครับเป็นพ่อเลี้ยงครับ
นี่ฮะ ท่านภูมิกับการสอนอบังเขนบอกว่าจากคำให้การของผู้ต้องหาก็สอดคล้องกับผลชนะสูตรของแพทย์นิติเวชนะครับ
เพราะว่า ผลการชนสูตรศพของน้องเนี่ยมีกระดูกซี่โครงหักทิ้มปอดแล้วก็ตับ มีเลือดคั่งแล้วก็เสียเลือดจนเสียชีวิต
แสดงว่าตอนที่ถูกผู้ต้องหาทุบเข้าไปที่อกเนี่ยตอนที่ไม่ยอมกินข้าวเนี่ยนี่ถึงขั้นซี่โครงหักไปทิ้มปอดแล้วนะ
คือเด็กอายุยังน้อยมากตัวเล็กอะ
ทิ้มปอดทิ้มตับแล้วอะพอเด็กไม่อาบน้ำยังไปตีหน้าไปตบหน้าเขาอีกอะโอ้โห
ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลนะครับพร้อมกับคัดค้างการประกันตัวนะครับ
ระหว่างที่คุมตัวพ่อเลี้ยงคนนี้ขึ้นรถไปศาลนะครับ เขาก็พูดสั้นๆบอกว่าไม่มีเจตนาจะทำร้ายร่างกายเด็ก ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็ตามสูตรมาสำนึกอะไรตอนนี้